ดูเหตุการณ์ระหว่างเพื่อนบ้านหน่อยอันนี้ครบสูตรเลยค่ะนะคนด้วยแล้วก็ศูนย์หักด้วยค่ะหลังหนึ่งก็มีพิษบูนะฮะอีกหลังหนึ่งมีพันธุ์ไทยหลังอ่านอยู่ที่โคราชนะครับทีนี้ทางฝั่งของหมาพันธ์ไทยหลังอ่านเนี่ยบอกว่าพิษบูของเพื่อนบ้านเนี่ยมันชอบหลุดจากกรงแล้วหลุดออกมาจากกรงทีไรเนี่ยวิ่งข้าม

มากัดสุนัขของเธอทุกทีอ่าเดี๋ยว
ไปดูเหตุการณ์ล่าสุดกันหน่อยนะฮะ
มึงปล่อยหมา
มากัดหมากู
มึงอะไรสน

เอ้ยเอ้ย มึงแหละ

คือเจ้าของบ้านฝั่งนี้ฮะ

หมาพิษบูของฝั่งเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามนั่นน่ะ
เพราะว่าหลุดจากกรงแล้วก็มากัดสุนัขของเธอ
ก่อนที่ทางฝั่งนั้นเขาจะมาอุ้มของเขากลับไป
แต่ก็มียืนเนี่ยฮะต่อว่าต่อขานกันอยู่
แล้วทางฝั่งของเมียของคนที่มาอุ้มสุนัขไปนี่นี่

ก่อนจะพากันเดินเข้าบ้านไป
บ้านอยู่ที่วังน้ำเขียวนะครับ
นครราชศรีมานะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้เราไปคุยกับทั้งสองฝั่งนะฮะ

นี่นี่มีคลิปอีกเห็นไหมเธอบอก

มันชอบหลุดมาแล้ววิ่งมากัดหมาบ้านเธอ

เอาทางฝั่งของเจ้าของหมาพันธ์ไทยหลังอานก่อน
คุณนัทยานะฮะเจ้าของคลิปนะครับ

กับเพื่อนบ้านมีเรื่องบาดหมางกันมาหลายครั้ง

จะพุ่งตรงวิ่งเข้ามาที่บ้านเธอแล้วมากัดหมาของเธอ
เหตุการณ์ในคลิปที่เห็นก็คือเหตุการณ์ล่าสุด

ต้องใช้ประทัดเนี่ยปลาไล่นะฮะ
แล้วเจ้าของเขาก็มาอุ้มกลับไป
ส่วนปมเหตุเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น

หลังจากบุกมาที่บ้านเธอแล้วมากัดหมาของเธอ

หรือว่ามากัดพวกเธอที่อยู่ที่บ้าน

แล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่อเจ้าบาโว่

ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือเจ้าไลออน

แล้วไปกัดหมาเพื่อนบ้านเขา

ก็เลยไปแจ้งความขึ้นโรงพักกันมาแล้ว
ทีนี้พอมันหลุดไปอีกแล้วไปกัดกันอีก

นะอย่าถึงขั้นต้องแบบดำเนินคดีอะไรกันเลย

ก็พร้อมต่อสู้ตามกฎหมาย

ไปตรวจสอบนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ค่ะ อ่าแล้วก็ต้องมาเป็นคนกลาง
การเจรจากลายเกลี่ยข้อพิพาทนะครับ
เดี๋ยวจะมีปัญหาต่อเนื่องยาวนานนะ
เดี๋ยวจะมาดูเรื่องการเลี้ยงสุนัขพิษบูของทางฝั่งของบ้านที่เลี้ยงเอาไว้สามตัวด้วย
ว่าถูกต้องเหมาะสมอะไรยังไงไหม
แต่ก่อนอื่นก็ต้องไปกำชับกันก่อนว่าก็ต้องระวัง

เพราะหลายครั้งมีข่าวนะพิษบูหลุดออกไปเนี่ย
ใช่ ข่าวเยอะอะค่ะ เสร็จแล้ว ช่างมัน

ก็ต้องรอดูว่าแต่ละฝั่งเขาจะสามารถไปดูแลสุนัขของตัวเองกันได้ดีไหม